สวัสดีครับเรื่องรอบขอบสนามนะครับวันนี้เราเปิดกันเรื่องราวของ แอร์ เอส วัน นะครับ
ซึ่งการแข่งขันเนี่ยเริ่มขึ้นตั้งแต่เมื่อวานที่ผ่านมานะครับโดยเมื่อวานนะครับ
ก็เป็นการแข่งขันในการแบ่งกลุ่มเพื่อจัดคลาสนะครับแล้วก็วันนี้ก็จะมีการแข่งขันนะครับ
สำหรับการแข่งขันเมื่อวานนะครับ ก็เริ่มเปิดฉากขึ้นไป

แล้วก็ได้รับการตอบรับจากประชาชน

ในรอบฮีตเรสนะครับครั้งที่หนึ่ง
ก็คืออันดับเจ็ดกับแปดนะครับ
เข้าเป็นที่สองครับเวลา สี่สิบเก้าจุดเก้าสองสองห้า วินาที
ครั้งที่สองแล้วก็สามด้วยนะครับ
ก่อนที่วันสุดท้าย สิบเก้า พฤศจิกายนวันพรุ่งนี้จะเป็นรอบรองชนะเลิศและก็รอบชิงชนะเลิศครับ
บรรยากาศวันแรกครับประชาชนที่สนใจเดินทาง มาหนาแน่นเลยนะครับ
ซึ่งภาพรวมนางกรอบการวัฒนวรางกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
ก็บอกว่าแม้จะเป็นครั้งแรกที่ประเทศไทยจัดการแข่งขันงานระดับโลก
แต่ถือว่าน่าพอใจมากโดยเฉพาะผู้ชมที่เข้ามาชมถือว่าหลากหลาย
และก็ตรงตามวัตถุประสงค์ทั้งเรื่องของการประชาสัมพันธ์ประเทศ
รวมไปถึงสนามบินอุตภาวที่จะให้เป็นสนามบินนานาชาติแห่งที่สามของประเทศด้วยครับ
สำหรับประเทศไทยคนไทยเราเราก็เล่นกีฬาอยู่แล้วเนี่ยแต่ว่าการที่เราเอากีฬาระดับโลกเข้ามาเนี่ย
ดูแล้วก็ตื่นเต้นนะคะดูก็เสียวๆแล้วก็แต่ว่ามันมันดูดูแบบว่าไม่ไม่ใช่ว่าเครื่องต้องดีอย่างเดียว
ต้องมีความสามารถของนักบินด้วย ก็เป็นอะไรที่น่าท้าทายแล้วก็น่าน่าติดตาม ย้ำอีกครั้งนะครับ วันพรุ่งนี้ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง จะถ่ายทอดสดการแข่งขัน Air Race วัน ชิงแชมป์โลกให้ติดตามกันนะครับ เวลา สี่ โมงถึง